คุณผู้ชมคะพาทั้งสองท่านพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เธอนำเรื่องราวมาโพสต์ในโลกออนไลน์ แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยไปดูเนี่ยนะคะ
ล้านครั้งแล้วอะเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีมีกรุ๊ปเลือดที่แปลกค่ะ
เวลายุงเนี่ยมากินเลือดของเธอแล้วยุงเนี่ยหลับ
หลับเหมือนกินยานอนหลับ ไม่ใช่ตัวสองตัวนะ

แล้วเธอก็นำเรื่องราวสุดแปลกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะกับตัวเธอเองเนี่ยมาโพสต์เอาไว้
จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามียุงเนี่ยนอนนิ่งอยู่บนนิ้วของเธอ
นอกจากนี้ก็มียุงอีกจำนวนมากกองอยู่ที่พื้น
แล้วก็ระบุข้อความว่าหมอบอกว่ากรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดเราเนี่ยแปลก
ยุงกินเลือดเราไปเลยหลับไปแบบไม่ทราบสาเหตุ
ยุงหลับโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะเออคลิปนี้ถูกโพสต์ลง
คือวันเดียวเนี่ยมียอดชมเนี่ยนะคะยอดชมคลิปเนี่ยกว่าสี่ล้านครั้งแล้ว
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเพียบเลย
เช่น กรุ๊ปเลือดอาจจะมีกลิ่นพิเศษหรือเปล่า
ที่ทำให้ยุงสนใจกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นก็ได้มั้ง
อ่านเจอมา บางคนบอกมีเลือดที่มือตบเองหรือเปล่า
แน่ใจนะว่าน้องเนี่ยหลับไปเอง มือนี่แดงเลย ค่ะ

ใช่เอามาดูเรื่องที่เป็นวิชาการกันหน่อยนะคะ

ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยนะคะกับอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
อาจารย์สาขาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
อย่าไปเชื่อไม่มีจริงหรอกเล่นกลแน่นอน
อาจารย์ออสเนี่ยอาจารย์ออสเนี่ยให้ความรู้แบบนี้คุณจุธารัตน์
อาจารย์ออสบอกว่ายังตามปกติแล้วเนี่ย
ยุงเนี่ยนะทั้งตัวผู้และตัวเมีย

แต่ว่ายุงตัวเมียจะกินเลือดหลังผสมพันธุ์
เพื่อให้ได้โปรตีนที่จำเป็นสำหรับการสร้างไข่
คือยิ่งดูดยิ่งกินเลือดได้มาก
ก็จะยิ่งวางไข่ได้มากฟองมากขึ้นเท่านั้นเองนะ
อันนี้ก็มาให้ความรู้ตบทิ้งท้ายเอาไว้
ส่วนอันนี้ใครเห็นก็ถือว่าแปลกจริงค่ะ

ใครจะมีเลือดพิเศษยุงกินแล้วหลับไม่มี

ไม่หลับด้วย อร่อยเลย อร่อยเลย